เมื่อวานเมื่อคืนคุณสุภัสราคุณสุภานีคุณผู้ชมได้ดูไหม
ดิฉันได้ฟัง วิทยุ ได้ฟังใช่ไหม ตอนสุดท้ายเหรอ?

จบบริบูรณ์สำหรับศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
แต่นายกบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของพระราชพิธีที่สำคัญ
ซึ่งรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
จัดต่อเนื่องกันมา ห้า ปีทุกคืนวันศุกร์
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
ก็เปิดรายการศาสตร์พระราชาเมื่อคืนนี้

บอกว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหก็ติดตามชมรายการกันมาตลอด
และช่วง ห้า ปีนี้ก็มีการดำเนินการตามรถแมพของคสช.
ตั้งแต่การผ่าทางตันการเมือง

เพื่อคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็ขอบคุณฝ่ายที่ร่วมมือเป็นสะพาน
ให้ประชาชนได้ก้าวข้ามกับดักในอดีต

จากนี้ไปก็ต้องรอให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศ
เผื่อใครไม่ได้ดูเมื่อคืนนี้ตอนอวสาร
เดี๋ยวมาให้ได้ดูหน่อยนะคะ ค่ะ
ผมขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
จากทุกช่องทางที่เป็นประโยชน์และเชื่อถือได้
ทั้งช่องทางของรัฐบาล กระทรวง กรม หน่วยงานต่างๆ

และเพิ่มการมีส่วนร่วมในการเดินหน้าประเทศของเรา
ผมจะยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ

ให้บ้านเมืองของเราสามารถเปลี่ยนผ่านไปได้ด้วยความสงบสุข
ได้ดำเนินการตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติแผนการรูปสิบเอ็ดด้าน
และแผนแม่บทต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ไม่สะดุดไม่หยุดชะงักภายใต้บริบทของโลก
ที่ยังคงผันผวนและอยู่เหนือการควบคุม
ทั้งนี้ก็เพื่อจะรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศ

สิ่งที่นายกพูดเนี่ยนะคะก็ยังห่วงความขัดแย้งรอบใหม่
ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็นายกขอให้ยกเลิก
เลิกวาธกรรมต่างว่าประชาธิปไตยใหม่ประชาธิปไตย
เพราะว่าตอนนี้ประเทศเราก็ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
แล้วก็เรื่องของการอ้างคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
มันก็อาจจะสร้างความแตกแยกได้นะคะ
แล้วก็อยากให้มีการเคารพต่อเสียงประชาชน
นายกบอกว่าอยากให้รัฐบาลใหม่ได้ดำเนินการต่อเนื่อง
ที่รัฐบาลชุดนี้ได้วางแนวทางเอาไว้
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประเทศจะได้เดินหน้าต่อ
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้พอเดือนเมษาเมษาเป็นต้นไปเนี่ยนะ
รายการเดินหน้าประเทศไทยช่วงหกโมงเย็นเนี่ย
ก็จะเปลี่ยนชื่อจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นเนี่ยค่ะ
รายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นแหละ
แต่เนื้อหาในนั้นจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เหมือนกับรายการศาสตร์พระราชาในคืนวันศุกร์
แปลว่าคือทั้งหมดนะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อม
เกี่ยวกับพระราชพิธีสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น
ในช่วง สี่ถึงหก พฤษภาคมนะคะ